ถ้าตกงานเนี่ยมีตังค์ใช้ไหม
คงเอาค่าคอมมิชชั่นนะครับที่เป็นเงินสำรองเนี่ยมาใช้ก่อน

แล้วก็ส่วนที่เราเก็บตังค์อะค่ะมาใช้
ถ้าภายในระยะเวลาสั้นๆอะก็คงจะมีค่ะ
มีค่ะ แต่น่าจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน
แยกออกไหมเงินเก็บสำรองกับเงินออมลงทุน

แยกออกครับ เงินสำรองคือเงินที่ผมเก็บเอาไว้

ส่วนเงินออมก็เป็นเงินที่ซื้อตามกองทุนต่างๆ
ปกติก็จะแยกเงินเก็บไว้เป็นสองบัญชีอยู่แล้วค่ะ
ก็สนใจเรื่องเอาเงินออมไปลงทุนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเลย

ก็คือเงินที่เราเก็บเอาไว้ยามที่เราแก่เฒ่าอะค่ะ

เงินเก็บต้องมีทั้งสองแบบ
เก็บกันส่วย เผื่อเจ็บป่วยอุบัติเหตุ

ต้องมีอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายประจำ
เก็บให้รวย เงินออมเพื่อลงทุน
หุ้น ประกัน กองทุน อสังหา ให้เงินทำงาน
รู้แบบนี้แล้ว คิดว่าจะเก็บเงินได้มากขึ้นไหม
วันนี้ก็ทำอยู่แล้วค่ะก็คือส่วนหนึ่งก็เก็บเป็นเงินออม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเก็บเป็นเงินลงทุนในระยะยาวค่ะ
ทำได้ครับเพราะว่าเงินออมผมก็มีแบบซื้อพวกกองทุนในบ้างครับ
ทำได้ค่ะ แต่ว่าเก็บเพื่อการซวยก็อาจจะเก็บไม่ถึง สามถึงหก เท่า

ถ้ามีความรู้ในเรื่องของการลงทุนก็คงจะกล้า
แล้วคุณล่ะ คิดว่าจะเก็บออมไปลงทุนได้ไหม
สติมีสตางค์มา